หรือว่านักกีฬาที่เล่นให้กับสโมสรเดียวนั้นหายากจริงนะครับ
แต่สำหรับในปัจจุบันนี้อย่างสโมสรบาเซโลน่า
ก็ได้มอบสัญญาซึ่งเป็นสัญญาค้าแข้งตลอดชีวิต
ที่สร้างผลงานให้กับสโมสรเป็นตัวหลักของทีม
แล้วก็มีความจงรักภักดีกับสโมสรเป็นอย่างมาก

ในเมืองไทยก็มีเหมือนกันครับ
ไปติดตามจากนักเตะคนนี้ครับ

ผู้ได้รับสมยานามว่าอิเนสต้าเมืองไทย
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ
อันเดรส อิเนสตา มิดฟิลด์มันสมองของสโมสรบาร์เซโลนา
ได้รับเซ็นสัญญาตลอดอาชีพกับเจ้าบุญทุ่มแห่งสเปน

ทุ่มเทให้กับสโมสรมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
กลับมาในลีกบ้านเราในไทยลีก
มีนักเตะที่สโมสรให้สัญญาตอบแทนความทุ่มเท
นั่นคือกัปตันกบสุชาวนุษนุ่ม
กัปตันทีมของสโมสรบุรีรัมย์ยูเนเต็ด
ทุกวันนี้เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของสโมสร
เพราะอยู่กับสโมสรตั้งแต่ปีแรกจนมาถึงทุกวันนี้
อย่าให้เปรียบเทียบกับอิเนสต้าเลย
สโมสรของบ้านเราเรายังไม่ถึงขนาด ขนาดอินเนต้า ที่จะไปเทียบกับเขาระดับระดับโลก
แค่เขาให้การยอมรับเราในใน ถิ่น บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในในนามสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ที่เขาให้ เขาเรียกว่าอะไรไว้วางใจเราให้เป็นกัปตันทีมนี้แค่นี้พี่ก็ดีใจแล้วครับ
แต่ถ้าถามตัวเราเองว่าถามว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ไหมเรายังอยากประสบความสำเร็จอยู่ตรงนี้ไหม
หรือว่าถามว่าเราอยากเลิกที่นี่ไหม แน่นอนมันมันเป็นอะไรที่ ที่ สิ้นสุดแล้วแหละ
สำหรับตัวตัวพี่เองสำหรับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะจะอยู่ที่นี่แล้วก็เลิกที่นี่
เพราะว่าพี่คิดว่ามันเป็นเหมือนบ้านหลังที่สามของพี่หลังจากที่คือบ้านหลังที่หนึ่งแน่นอน
ก็คือบ้านพ่อบ้านแม่ที่เมืองกาล
แม้ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมตลอด แปด ปีที่ผ่านมา
แต่สุชาวถือว่าเป็นนักฟุตบอลคนเดียวที่อยู่กับทีมมานานที่สุด
และทุกวันนี้กัปตันกบเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในเมืองไทย
เพราะคว้าแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาทุกรายการ
สโมสรทำได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ถ้วย
ที่ได้สัมผัสถ้วยแชมป์ก่อนนักเตะคนใดในฐานะกัปตันทีม
และนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า
เขาคือนักเตะแบบอย่างของเมืองไทยในยุคนี้
การได้แชมป์ปีเดียวห้า ห้าแชมป์อะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ เว่อร์นะสำหรับชีวิตพี่ เพราะจากจากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจากเงินห้าร้อยบาท มันไม่แทบไม่มีโอกาสที่จะก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้หรอก คือมาจากบ้านนอกแล้วมาคัดสโมสรเยาวชนเงี้ยเขาก็คัดกันเป็นเดือนอะไรเงี้ยเรามาคัดสองวัน
แล้วอยู่ดีเขาเอาเราอย่างนี้มันก็แปลกไง
ชีวิตของสุชาวถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้
กับเด็กรุ่นใหม่ทุกคนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เพราะชีวิตที่ต่อสู้มาจากนักมวย

และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ
นั่นคือคติประจำใจที่ยึดถือมาโดยตลอด
เราพยายามเรียนรู้วิธีการเล่นฟุตบอล

เล่นฟุตบอลมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก
เล่นฟุตบอลมันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว

พอเราเล่นแบ็คซ้ายมา

ผมอยู่ตรงไหนก็ได้ในสนามมันเป็น

โปรดติดตามตอนต่อไป